ส่วนหลักฐานทางคดีที่สสเต้มงคลกิจเนี่ยนะคะ
ได้นำมาแถลงเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นประเด็นค่ะคุณนัทพงศ
โดยเฉพาะคนหาปลาที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ

ลุงนิดนะคะก็รู้จักรู้จักหน้าตารู้จักชื่อได้ยินเสียง
ได้ฟังคำตอบเมื่อวานที่ออกมาบอกว่า
ไอ้ที่เข้าไปเห็นตรงนั้นมันคือขอนไม้
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
เอ้าคือบางคนก็ยังเชื่อว่าเป็นคุณตังโม
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ช่วยเหลือนะคะ
วันนี้เนี่ยลุงนิดคนหาปลาคนนี้ก็ยืนยันว่าเป็นแค่ขอนไม้
แล้วบอกว่าจะแจ้งความกลับสสเต้ฐานหมินประมาทค่ะ
นี่แหละค่ะลุงนิตหรือว่านายวินิตรีปัญญาคนหาปลาที่สสเต้
บอกว่าพายเรือเจอคุณแตงโมแล้วไม่ยอมช่วย
วันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะคะ
ยืนยันบอกว่าที่เห็นเป็นท่อนไม้จริง
ขนาดประมาณห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตร
แล้วถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตยังไงก็ต้องช่วย
เขาบอกบนเรือเนี่ยมีทั้งเชือกและตะข่าย
ในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยพายเรือไปแล้วพายกลับ
เพราะว่าขอนไม้เนี่ยมันจะลอยมาพันตะข่ายดักปลาก็เลยพายเรือไปดันขอนไม้ออก
นี่ก็ลุงนิตก็อธิบายแบบนี้นะคะ
ส่วนบางคนบอกเอ้าแล้วขอนไม้ทำไมถึงลอยถวนน้ำได้
ลุงนิดอธิบายบอกว่าก็เป็นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดน้ำวน
มันเป็นแบบนี้ทุกคืนนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยตนเองได้รับผลกระทบมาก
ถูกสังคมโซเชียลกล่าวหาว่าไม่มีน้ำใจ
ชาวโลกออนไลน์ก็กล่าวหาว่าถูกจ้างมาให้ไปดูลาดเหล่า
ซึ่งลุงนิตยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงถ้าเป็นเรื่องจริงขอให้ตายภายในเจ็ดวันค่ะ อืม
ความรู้สึกนะครับ ที่เขาบอกว่า ผมเห็นคนแล้วผม ไม่ช่วยเขาผมพายเรือหนีเขาด้วย แต่มันไม่ใช่มันเป็นแค่ขอนไม้ครับถ้าเขาเป็นคนจริงเขาต้องตะกายเรือผมเยอะอะ คนเราที่จะจมน้ำเนี่ยเขาต้องตะกายเรือผมขึ้นอยู่แล้วผม
ช่วยเขาอยู่แล้วไม่มีครับจริงผมขอยืนยันได้ถ้ามีขอให้ผม ตายภายในเจ็ดวันเลยถ้าพี่มาสงสัยผมพี่สงสัยคนในเรือที่ดีฝ่า วันนี้ก็ทั้งวันแล้วค่ะลุงนิดนะคะ ครับ
หลังจากให้ปากคำตำรวจเนี่ยตำรวจก็พาลุงนิดเนี่ยไปชี้จุด
ตรงที่พบขอนไม้กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ที่เห็นในกล้องวงจรปิดตรงประตูน้ำปากคลองบางกอกน้อยเนี่ยนะคะ
แล้วก็เข้ามาแจ้งความกลับมาแจ้งความต่อ
อันนี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีสสเต้ในข้อหามินประมาทค่ะ
แล้วจังหวะนี้เลยคุณนัทพงศ์ สสเต้มาสภนี้พอดี ครับ
สพนนทบุรีอะคือเขามาวันนี้ก็คือจะเอาคลิปจากเทศบาลบางกรวย
ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาทีคืนวันที่คุณตังโมตกเรือมาให้ตำรวจ
บอกว่าตำรวจยังไม่มีคลิปนี้นี่หลักฐานคลิปนี้มีประโยชน์มีภาพมีเสียง
มีพยานบุคคลอันนี้จะต่างจากพยานบุคคล
เพราะพยานบุคคลมันสามารถเปลี่ยนแปลงคำให้การได้จะเอามาให้ตำรวจ
แล้วสิ่งที่ทำให้เชื่อว่าวัตถุที่ลอยน้ำในคลิปคือคุณแตงโม
ก็เพราะว่าการลอยทวนกระแสน้ำแล้วก็อยู่ใกล้กับจุดพบศพด้วย
ส่วนข้อเท็จจริงเป็นยังไงจะให้ตำรวจเป็นผู้พิสูจน์
เต้ดำเนินคดีคุณเต้อยู่พอดี

ในครั้งแรกที่เห็นลุงนิดเดินไปแล้ว

คือคือระหว่างนั้นช่วงเวลาเสี้ยวนิดเดียวเนี่ย
นักข่าวก็ถามบอกมีอะไรจะพูดกับลุงนิดหรือเปล่า
ประโยคที่ทำให้ลุงนิดเนี่ยเดินไปเลยเนี่ย

ชายคนนี้ไม่ใช่คนหาปลาในคลิปที่ผมเผยแพร่
เป็นคนตกปลาริมฝั่งคนละคนกัน

ประโยคนี้ค่ะลุงนิดเดินออกไปจากวงเลยค่ะ

อ่า เนี่ยแก
ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศ
ช่วงเวลาที่แบบสวนกันเซี่ยวนึงแล้วสายตามาประสานกัน
บอกกับเต้ว่าเป็นขอนไม้
อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าทำนองนิดนึง ค่ะ

มายังไงกับเรื่องนี้
ใครก็รู้ว่าเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกับสอสอ
เต้ศิระเจนจาคะสสอดีตสสขออภัย

คุณเต้คุณเอาข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

นายศิราเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่สพเมืองนนทบุรีเพื่อพูดกับนายวินิตตรีปัญญา
หรือว่าลุงนิตอายุห้าสิบสามปีคนหาปลา
แล้วก็เข้าไปแจ้งความนะครับสสเต้นะฮะตามพรบคอมพิวเตอร์

หลังจากเอาคลิปที่อ้างว่าเป็นคุณแตงโมกำลังว่ายน้ำเข้าฝั่ง
แล้วลุงเนี่ยพายเรือหาปลามาเข้าไปดูแต่ไม่ช่วยเอามาเผยแพร่
นายศิระระบุว่าหลังจากทราบว่าลุงนิตโดนนายมงคลกิจ
ให้ร้ายทำให้เสื่อมเสียก็โทรศัพท์ไปคุยกับลุงนิด

แล้วก็ได้รับการประสานให้มาช่วยเหลือด้านกฎหมาย
เพราะว่าสังคมลงความเห็นไปแล้วว่าลุงนิดเป็นคนไม่ดี
จากคลิปของคุณสสเต้เนี่ยนอกจากนี้นะครับ
ยังรวบรวมหลักฐานร่างหนังสือจะยื่นปปชด้วยครับ
ให้ตรวจสอบจริยธรรมในสัปดาห์หน้าฮะ
วันนี้ผมจะจะ จะแจ้งกับตำรวจว่าให้ตรวจสอบ ทุกคำพูดของสอเต้

เพื่อให้สสเต้หลังจากนาทีนี้
จะได้มีการพูดหรือแสดงหลักฐาน
จะได้ระมัดระวังไม่ให้ เกิดความเสียหาย
จะพูดอะไรให้เช็คข้อมูลเช็คหลักฐานทั้งรอบครอบก่อน
ลุงก็เห็นไหม ผมดู ร้องไห้ ชาวบ้านก็ด่า
ลุงใจดำอมหิตไม่ช่วยเหลือคนตกน้ำ
นะ เพราะฉะนั้นลงได้รับความเสียหายแล้ว
ลุงจะดำเนินคดีสสเต้ยังไง
ผมก็จะเป็นทีมกฎหมายผมจะเป็นที่ปรึกษาไป
นายศิระยังระบุอีกบอกว่าสสเต้มงคลกิจเนี่ย
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียเวลาในการทำคดีคุณตังโม
ตำรวจไม่สามารถสรุปคดีได้
ขณะที่ห้าคนบนเรือก็ใช้ชีวิตไม่ได้

ถ้าสสเต้มีหลักฐานควรนำไปให้พนักงานสอบสวน
แต่สิ่งที่ทำวันนี้สร้างความเสียหายให้หลายคน
ดังนั้นจึงต้องแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบ
ทุกคำพูดของสสเต้เรื่องไหนเท็จให้ดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวก็เท่ากับมีโจทย์สองแล้วนะคะ
ลุงนิดหนึ่งแล้วก็คุณศิระอีกหนึ่ง

วันนี้เนี่ยก็อย่างที่เขาบอกว่าจะไปดำน้ำ
ตรงจุดที่คาดว่าจะมีเสื้อลูกไม้สีขาว
ของคุณตังโมจมอยู่จะหาให้เจอให้ได้เลย
ใครเจอก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะคะ
ก็เดินหน้าค่ะหากระโปรงลูกไม้สีขาวของคุณแตงโมนะคะ
โดยมีทีมนักประดาน้ำกู้ภัยมังกร
จังหวัดชนบุรีกับมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
คุณเต้ก็ไปด้วยนะคะ
เริ่มภารกิจนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็มีการขอทีมจากทางคุณปนัดดาวงผู้ดี
ซึ่งตรงนี้เขาจะดำน้ำค้นหาในขอบเขตบริเวณพิบูลสงคราม
และระหว่างวัดรุ่มคงคารามกับวัดค้างข่าว
ซึ่งใกล้กับท่อสูบน้ำเข้าไปภายในกฟภ.
จะเป็นช่วงเวลาสูบน้ำเข้าและระบายน้ำออก
ต้องการหากระโปรงลูกไม้สีขาวของคุณแตงโม
ที่ยังไม่มีใครหาเจอนะฮะวันนี้เขาหากันจริงจริงอืม
เพราะว่าเขาเชื่อว่าหลักฐานอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ที่จะสามารถหาร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผล
เพราะว่าอยู่ใกล้กับบาดแผล
คุณเต้เชื่ออย่างนั้นมันอยู่ใกล้กับบาดแผล
แล้วก็ไม่กังวลด้วยว่าจะตรวจสอบไม่ได้
ถ้าแช่ในน้ำนานเพราะว่าคุณเต้บอกว่า
คือหาผ้าขาวที่คาดเอวของน้องแตงโม

ถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เพราะว่าเป็นพยานใกล้บาดแผลมากที่สุด
บริเวณผ้าที่เกิดบาดแผลผมว่ามันต้องต้องมี ดี เอ็น เอ ต้องมี ดี เอ็น เอ ของผู้กระทำ แล้วก็ผู้ถูกกระทำ

เพราะว่าตำรวจก็ยังหาอยู่คุยกันแล้ว
เพราะว่าพนักงานสอบสวนก็ยังอยาก

เราไม่ได้ช่วยไปในการแทรกแซงสำนวนคดี เราเขาเรียกว่าเราช่วยหาหลักฐานเหมือนเป็นพลเมืองดีอะ
กู้ภัยมังกรบอกว่าวันนี้อุปสรรคก็คือทัศนวิสัยการมองเห็นเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยากับทะเลเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันแม่น้ำยากกว่ากระแสน้ำ
เชี่ยวนะคะ ทีมของเขาเนี่ยแบ่งเป็น สอง ชุดแล้วผัดกันลงรอบละ ยี่สิบ นาที ให้คนข้างบนเนี่ยประเมินเรื่องอากาศในแต่ละรอบว่าพอหรือเปล่า ส่วนวันนี้จะใช้เวลา
แค่ไหนอยู่ที่การประเมินของสสเต้
และขีดจำกัดของอุปกรณ์ที่เตรียมมา

เพราะว่าเป็นทีมในพื้นที่มาตั้งแต่ต้นค่ะ
เรื่องของแม่น้ำเนี่ยเราวางเรื่องกระแสน้ำ ว่าจะเป็นตอหม้อวัสดุที่อยู่ใต้น้ำเรารู้ว่าคืออะไรเราใช้มือคำเราต้องใช้ส่วนที่ใช้ได้ครับหนึ่งเราเรื่องเรื่องของ
อากาศนะครับ อากาศจะหมดตอนไหน เราไม่มองไม่เห็นเกจแรง
ของความลึกนะครับเวลานะครับ
คนที่ควบคุมเวลาได้คือคนที่อยู่บนบก

เรามีหน้าที่ค้นหาอย่างเดียว
ก็เป็นการลงดำน้ำค้นหากันอย่างแข็งขัน

ก่อนที่จะลงดำเนี่ยก็มีการจุดทูป

ขอให้ภารกิจราบรื่นแล้วเจอวัตถุพยาน

นะคะเนี่ยค่ะท่าเรือพิบูลสงคราม

แล้วก็ตอนที่เขาลงไปดูทีมดำน้ำ

ทนายกฤษณะไปด้วยเห็นไหมฮะ ใช่ใช่ใช่นั่งหันหน้ามาหาคุณผู้ชมเนี่ยครับ
ไม่ได้สวมเสื้อประดาน้ำนะ
หาห่วงยางด่วนเลยค่ะ ล่าสุดตอนสิบหกนาฬิกาฝนตกลงมาค่ะ
ก็แจ้งมาว่าคุณมงคลกิจกับทีมนักประดาน้ำยกเลิกภารกิจแล้ว
แล้วก็กลับมาขึ้นเรือที่ท่าเรือกลับมาขึ้นขึ้นฝั่งที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
ฝนมันลงอะนะ นะฮะฝนลง ฝนลงวันนี้วันนี้ฟ้าครึ้มค่ะ